พาคุณผู้ชมไปดูที่โรงพยาบาลตำรวจหน่อยเพราะว่าหลายคนก็ถามมาว่า
นี่เท่ากับว่าเป็นคืนที่สองแล้วใช่ไหมของคุณทักษิณตั้งแต่กลับมาที่เมืองไทย
แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเพราะว่ามีการนำตัวส่งที่โรงพยาบาลตำรวจ
ตั้งแต่คืนวันอังคารต่อวันพุธนะคะ แล้วก็อยากรู้ด้วยว่าอาการที่บอกว่าอาการป่วยต้องหามส่งโรงพยาบาลกลางดึก
ณวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่เมื่อเช้านะ เราก็ไปทีมข่าวก็ไปที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปด พรรษา ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะคะ อย่างที่เรารายงานข่าวไปว่าชั้นที่ สิบสี่ เนี่ยก็เป็นชั้นที่คุณทักษิณพักรักษาอาการป่วยอยู่ แล้วเรา

มันก็เป็นสิทธิ์ของคนไข้แล้วก็เป็นเรื่องนโยบายของโรงพยาบาลตำรวจด้วย
ส่วนด้านหน้าอาคารเนี่ยก็มีมวลชนมาปักหลักเฝ้ารอตามทำข่าวเป็นจำนวนมาก
แล้วตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาจนถึงเวลานี้ค่ะสิบเอ็ดโมงกว่า
ถามว่ามีคนสำคัญมีคนมีชื่อเสียงมาเยี่ยมไหม
นักข่าวของเราบอกว่าก็ยังไม่ได้เห็นใครเดินทางมาเยี่ยมนะ
ส่วนพลตำรวจตรีนครินทร์สุคลทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจนครบาลหก
ก็มีบันทึกข้อความที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ค่ะ
เป็นบันทึกข้อความด่วนที่สุดเรื่องจัดชุดเคลื่อนที่เร็วสนับสนุนสนปทุมวัน
เพราะว่าสนปทุมวันมีผู้ต้องขังสำคัญของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
มารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจก็อาจจะมีบุคคลไม่หวังดีมาก่อความวุ่นวาย
กระทบกับการควบคุมตัวดังนั้นก็เพื่อให้การรักษาความปลอดภัยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย
มีการจัดกำลังชุดเคลื่อนที่เร็วสนับสนุนค่ะมีสารวัตรผู้ควบคุมหนึ่งนาย
มีรองสารวัตรที่เป็นหัวหน้าชุดหนึ่งนายแล้วก็ตำรวจฝ่ายปราบปรามสี่นาย
ให้เตรียมพร้อมสามารถคือพร้อมไว้ตลอดสามารถที่จะเรียกได้ภายใน สิบห้า นาที
เริ่มตั้งแต่วันนี้จนกว่าจะเสร็จสิ้นภารกิจ
อันนี้ก็เป็นหนังสือของผู้บังคับการตำรวจนครบานหกนี่นะคะ

ส่วนทางด้านรองปลัดกระทรวงยุติธรรมอย่างนายสหการเพชรนรินทร์
บอกว่าคุณทักษิณยังอยู่ในความดูแลของกรมราชธรรมนะ
เมื่อถูกย้ายตัวเพื่อรักษาอาการเจ็บป่วย
กรมราชธรรมก็จะต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยร่วมกับทางโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีการย้ายไปรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งอื่น
เพราะว่าโอ้โหเมื่อวานเนี่ยก็ต้องยอมรับตรงว่ากระแสข่าวมาเยอะมากเลยนะ
ดังนั้นจะมีการรักษาตัวให้พ้นวิกฤต
จนกว่าคุณหมอที่โรงพยาบาลตำรวจจะมีความเห็นอนุญาต
ให้กลับไปรักษาตัวที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ
ใช่ครับทีนี้ส่วนกรอบระยะเวลาในการรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ
จะเป็นอำนาจของแพทย์ที่จะเป็นผู้ประเมินครับแล้วก็มีความเห็น
ถ้าหากว่าครอบครัวของคุณทักษิณจะไปเยี่ยมนะฮะ
โดยในห่วงการกักตัวโควิดสิบวันแรกเนี่ยจะยังไม่ให้มีการเยี่ยมนะ
แต่คาดว่าคาดว่าทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอาจจะมีการยืดหยุ่นให้ห้าวันครับ
ถ้าไม่พบเชื้อโควิดสิบเก้าแต่ว่าก็จะเป็นการเยี่ยมตามระเบียบของกรมราชธรรม
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับเอกสารการรักษาตัวของคุณทักษิณ
ขณะนี้ทางราชธรรมเองก็อยู่ระหว่างการรอเอกสารเพิ่มเติมจากทางครอบครัวของคุณทักษิณ
แล้วก็ประเด็นเรื่องของการขอพระราชทานอภัยโทษ

คือครอบครัวจะรับหน้าที่ไปดำเนินการเตรียมเอกสารคำร้อง
เกี่ยวกับการขอพระราชทานอภัยโทษ
แล้วอีกแบบหนึ่งก็คือเจ้าตัวเป็นคนเขียนคำร้อง
เกี่ยวกับการขอพระราชทานอภัยโทษด้วยตัวเอง
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับรายงานนะคะว่ามีการ
ว่าคุณทักษิณแสดงความจำนงขอพระราชทานอภัยโทษค่ะ
คุณผู้ชมคะทีนี้เรื่องของห้องพัก

ก็หลายคนก็อยากจะรู้ว่าตกลงเอ๊ะยังไง
เพราะก่อนหน้านี้ทางด้านของนายแพทย์ใหญ่นะคะโรงพยาบาลตำรวจ

ท่านออกมาแถลงแล้วก็ตอบคำถามผู้สื่อข่าว
ถึงห้องว่าเป็นห้องหรูอยู่สบาย
แล้วก็เอ๊ะมีมุมมีวิวที่สวยมาก
เมื่อวานนี้จริงท่านก็บอกนะอู้เนี่ยผมก็ยังอายเลยนะ

ต้องใช้พัดลมเลยต้องเอาพัดลมสองตัวไปให้ท่านเลย
คนก็วิภาควิจารณ์กันเหมือนกันนะคะเรื่องนี้ค่ะ
โดยวันที่คุณทักษิณเนี่ยเข้าไปทำการพักรักษาเนี่ย
อยู่ที่ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่ง ชั้น สิบสี่ หอผู้ป่วยพิเศษระดับสูงค่ะ
ที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์แปดสิบแปดพรรษาของโรงพยาบาลตำรวจ
คนก็ไปตามคุยตามดูกันใหญ่ว่าเอ๊ะตกลงเป็นห้องมุมไหนยังไงกันแน่
คือห้องริมสุดของปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาห้องพักของคุณทักษิณเนี่ย
ตรงนี้เนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเห็นว่ามีทั้งทีวีขนาดใหญ่
ตู้เย็นโซฟาโต๊ะรับประทานอาหารก็เตียงผู้ป่วย
ก็จะมีครบสมบูรณ์อยู่แล้ว แล้วก็บอกด้วยว่าจะอยู่ฝั่งสนามม้าราชกรีธาสโมสร
ก็แหมชาวเน็ตก็ไปขุดคุยกันใหญ่ว่ามันเป็นมุมมองวิวที่สวยงามนะ
เห็นความสวยงามของสนามม้าโอ้โหย่าเนี่ยเขียวกระจีเลยค่ะ
ต้นย่าสนามกอล์ฟก็เห็นบรรยากาศค่ำคืนเนี่ยก็ยิ่งสวยเข้าไปอย่างนี้เป็นมุมสูงที่เราไปถ่ายมาได้นะคะ
สวยจริงนะคุณนะ อืมก็วิวสวยแต่แต่ว่าทางด้านของท่านนายแพทย์ใหญ่ท่านบอกว่าไม่ได้อยู่มุมฝั่งนี้นะ
เอาเหรอ เออท่านบอกแบบนี้ไม่ได้อยู่มุมฝั่งนี้เลย
ถ้ามันเป็นฝั่งเนี้ยมันน่าจะต้องเห็นมุมแบบนี้เอาเป็นว่าตอนนี้เอาจริงๆนะ
เราก็ไม่ได้รู้จริงหรอกนะว่าท่านอยู่ห้องไหนแต่ว่าก็มีการระบุออกมาจากแหล่งข่าวว่า
ต้องอยู่มุมฝั่งนี้นะคะอะก็หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งเห็นบอกแบบนี้ตอนนี้เขาก็ปิดไปแล้วใช่ไหมบอกว่า
ปิดไปแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมอยากรู้เรื่องของราคากันหน่อยไหม เออ เออ
ถ้าใช้เกิดสวัสดิการของข้าราชการตำรวจจ่ายในราคา หนึ่งพันแปดสิบ บาทค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารแห่งนี้เป็นอาคารขนาด ยี่สิบ ชั้นนะคะ
มีพื้นที่ให้บริการชั้นใต้ดินลานจอดรถสองชั้น
แล้วก็หนึ่งชั้นหนึ่งถึงชั้นแปดเนี่ยจะมีการตรวจแยกเป็นสัดส่วนตามโรคแต่ละประเภท
ส่วนชั้น สิบ ถึงชั้น สิบสาม เป็นหอผู้ป่วยพิเศษอายุรกรรมค่ะ
ชั้นสิบสี่เนี่ยจะเป็นหอผู้ป่วยพิเศษที่บอกว่าคุณทักษิณอยู่ชั้นนี้นะ

ชั้น สิบห้า สิบหก ก็คือเหนือขึ้นไปอีก
ชั้น สิบเจ็ด สิบแปด ก็เป็นหอผู้ป่วยพิเศษสูตินรีเวชกรรมนั่นเอง
เก้า ก็เป็นสำนักงานของนายแพทย์ใหญ่
เขาบอกว่าบริเวณนี้ถ้าตึกดัดฟ้าสูงสุด

นี่คุณแล้วคือเห็นอาคารใหญ่โตแบบนี้
คือจริงประชาชนทั่วไปนี่สามารถเข้าไปรับการรักษา

แต่จะบอกว่าจริงท่านออกมาบอกแล้วนะคะ
ทางด้านของโรงพยาบาลตำรวจแพทย์เองก็ออกมาชี้แจงว่า
เขาก็รับรักษาผู้ป่วยทั้งประชาชนทั่วไปนั่นแหละ
แล้วก็ข้าราชการตำรวจจริงก็รับรักษาเป็นปกติ
ถ้าเกิดว่าเข้ามารับรักษาในผู้ป่วยทั่วไป

ส่วนข้าราชการตำรวจห้องพักพิเศษก็เตรียมไว้รองรับนะคะ
รับรองข้าราชการตามระดับชั้นไปแหละ